สิบหกนาฬิกาสามสิบห้านาทีดาบตำรวจนิกันอืม
ที่หายเข้าไปในป่าไซโยกกาญจนบุรีท่านอยู่ไหน
เก้าวันแล้วนะครับที่ตอนนี้เขาระดมสรรพกำลังกันค้นหาท่าน
แต่ว่าทีมค้นหาประเมินครับ อืม
น่าจะยังมีชีวิตอยู่ค่ะเพราะว่าดาบตำรวจนิกัลคน
คนนี้ท่านนี้ เขาเป็นคนที่เดินป่าเก่งสุดยอด
ฉะนั้นคิดว่ายังอาศัยอยู่ในป่าได้ ใช่ฮะ ก็ยังมีความหวัง
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับดาบตำรวจนิกันอัศพิมพ์นะครับ
ออกเวรจากหน่วยต่อชดหนึ่งสามหกแล้วหายไปตั้งแต่โน่น
มีนาคมนะฮะไปเจอร่องรอยจากกล้องวงจรปิดนะครับ
ยังหาไม่เจอวันนี้พลตำรวจตรีไพโรธทันธรรมนะครับ
ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน
มาลงพื้นที่นะฮะบัญชาการเหตุการณ์ด้วยตัวเองเลย
ระดมเจ้าหน้าที่เข้าไปตำรวจตะเวนชายแดนหน่วยเฉพาะกิจกองกำลังสุรศรี
ทีมกู้ภัยอาสาสมัครและชาวบ้านที่ผมพูดมาเห็นไหมนี่นี่จำนวน สามร้อยนายได้ โอ้โห
ไปไปค้นไปปูพรมค้นหากัน ใช่ครับ เก้าวันแล้วนะที่เต็มที่แบบ ค่ะ
คือไปหาเอาตรงบริเวณที่คิดว่าอยู่ตรงนี้ก่อนคือเขาชะนีนะฮะ
เราอ่านถึงหลายวันแล้วเขาชะนีเนี่ยที่ป่าไซโยกกระทั่งสิบเอ็ดโมงครึ่ง
ก็ขอยุติการค้นหาก่อนเดี๋ยวจะเริ่มค้นหาในช่วงบ่ายนี้อีกนะครับ
วันนี้กลุ่มเพื่อนสนิทของดาบตำรวจนิกัลมาช่วยกันค้นหาด้วย
มีการนำหมูย่างเหล้าของโปรดของดาบตำรวจนิกัล
แต่ก็ยังไม่พบวี่แววแต่เจ้าหน้าที่เชื่อยังอยู่
เพราะดาบตำรวจนิกัลท่านจบหลักสูตรลาดตะเวนระยะไกล
แล้วก็อีกหลายหลักสูตรโอ้โหไม่ต้องห่วงเข้าป่าเอาตัวรอดได้
ที่ผ่านมาดาบตำรวจนิกัลก็เคยสูญหายในป่ามาแล้วครั้งหนึ่ง

ตอนนั้นก็หายไปสิบห้าวันก็เอาตัวรอดมาได้มีแค่ ไฟแช็กเพียงอันเดียวครับ สู้ๆครับ โอ้โหแต่ว่าคือถึงแม้ว่าหายไปสิบห้าวันกลับมาได้แต่